รายงานสดมาจากนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับเชิญครับ
ถ้าในช่วงค่ำนี้ไม่มีน้ำจากน้ำฝนเนี่ยตกลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ำนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับชาวเมืองเอกบางปูนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังมีการเร่งระดมเครื่องสูบน้ำค่ะ
ในการสูบน้ำออกจากในพื้นที่ชาวบ้านบอกว่าสามวันแล้วนะคะ
ที่มีการแช่น้ำกันอยู่แบบนี้ข้าวของก็เกิดความเสียหายด้วยกัน
แต่เดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูกันก่อนค่ะเพราะว่าจุดนั้นก็สาหัสเหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมน้ำท่วมขังภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปู
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการขณะนี้ก็พบว่ายังคงมีน้ำท่วมขังสูงนะคะ
โดยลดลงจากช่วงแรกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร จุดที่ระดับน้ำสูงที่สุด
ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรค่ะซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณเขตประกอบการเสรีอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เมื่อคืนเราไปดูมานะคะก็พบว่าระดับน้ำยังสูงมาก
โรงงานยังคงเปิดทำการตามปกติก็เร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่นะคะ
ขณะที่พื้นที่โดยรอบยังคงพบรถยนต์รถจักรยานยนต์จมน้ำอยู่จำนวนมากเลยทีเดียว
ขณะเดียวกันในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่เราได้เห็นว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ต้องระดมเรือเข้าไปช่วยผู้ป่วยหมดสติเป็นผู้หญิงประมาณอายุประมาณที่ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ
นำส่งไปยังโรงพยาบาลจากการสอบถามเบื้องต้นเป็นอาการเกี่ยวกับเรื่องของความดันสูงนะคะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยภาคส่วนนะคะ
ทั้งสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการและทางกรมชลประทาน
ยังคงเร่งเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายมวลน้ำที่ขังอยู่โดยรอบนิคมอุตสาหกรรม
ตลอดทั้งคืนรวมไปถึงเร่งนำเรือยนแล้วก็รถขนส่ง

เพราะว่าบางบริษัทยังคงเปิดทำการตามปกตินะคะ
นายวรวิทย์บุญนยเนธนะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานชนประธานที่สิบเอ็ด

ปริมาณน้ำกว่า ยี่สิบ ล้านลูกบาทเมตรที่ท่วมขังอยู่
จะลดลงจนแห้งสนิทอย่างแน่นอน
หากว่าฝนไม่ตกลงมาซ้ำเติมสถานการณ์อีก
ไปฟังเสียงของนายวรวิทย์บุญญเนธค่ะ เพราะในส่วนนี้ เราสูบน้ำอยู่ประมาณวันละยี่สิบล้านงั้น
ปัญหาปัจจัยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของน้ำทะเลหนุนนะครับจังหวะของปริมาณฝนที่ตกมาในช่วงจังหวะที่ซ้ำลงมาพอดีนะทำให้เราระบายน้ำออกได้เร็วไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการสูบมัน
มันก็มีด้านเทคนิคในเรื่องของการสูบไม่ใช่ว่าบอกว่าเอ๊ะเครื่องสูบน้ำมันสูบบางทีมันเครื่องเครื่องกำลังเครื่องได้แรงมาก
ครับแต่น้ำมันดึงมาไม่ทัน นะฮะมันก็ทำให้ช้านิดหนึ่งนะครับดังนั้นเราก็ต้องต้องไปผลักดัน
วันนี้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเอาเข้าไปเสริม
เพื่อเร่งให้ให้น้ำมีความเร็วขึ้น

ในพื้นที่ด้านนอกก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าน่ากังวลใจนะคะเพราะว่าการผลักดันมวลน้ำออกมาจากนิ
คมอุตสาหกรรมบางปูลงสู่คลองสาธารณะออกสู่ทะเล

หลังจากถูกน้ำท่วมขังมากว่าสามวัน

แล้วก็บางจุดสูงกว่าหนึ่งเมตร

แม้ว่าจะมีเรือยนแล้วก็รถของ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเทศบาลบางปู
จำนวนสองคันมาคอยรับส่ง

ก็มีเริ่มมีการเริ่มส่งกลิ่นแล้วด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้านค่ะ

ตกแบบหนักเลย หนักเลย

หน้าบ้านสูงก็คือเข้าไปแค่ตรงกระดายขั้นที่
สอง แค่นั้นเองแต่ ว่าเข้าไม่ถึงบ้าน แต่ ไม่ได้เสียหายอืม แสดงว่าไม่ไม่เสียหายไม่ อะไร
แต่ว่าออกไม่ได้ต้องไปทำงานทุกวัน

ความเสียหายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเมืองเอกบางปูนั้น
จะมีความเดือดร้อนของประชาชนจำนวนมาก
ก็เลยมีการมาสำรวจในส่วนของกระสอบปูนนะคะ

ให้กับทางด้านของประชาชนกระสอบทรายไว้
ใช้กันพื้นที่ที่จะเป็นทรัพย์สินที่จะทำให้เกิดความเสียหายนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพน้ำสภาพน้ำ
ตอนนี้ระดับน้ำของหมู่บ้านเมืองเอกบางปูนะคะ
ถ้าดูตามเราไปจะเห็นว่าบางจุดเนี่ย

แต่ว่าบางจุดก็ประมาณสักสี่สิบถึงหกสิบเซนติเมตรได้นะคะ
แต่ว่าระดับน้ำตรงนี้ก็เป็นข่าวดีนะคะ
เพราะว่าจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีตลอด
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่าจุดนี้เนี่ย
ระดับน้ำ ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะ
ได้นำหัวสูบน้ำนะคะมาติดตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหมู่บ้าน
ซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้ระดับน้ำลดลง
เพราะว่าน้ำที่ไหลออกจากหมู่บ้านนี้ก็จะลงไปที่คลองชนรับประทานค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากหมู่บ้านเมืองเอกบางปูค่ะ

นี่ขนาดลดแล้วนะฮะคุณวิมลวันยืนเนี่ย
คือนักข่าวคุณผู้ชมฮะถ้าใส่ชุดนี้รายงานเมื่อไหร่เนี่ย